หลอกเด็กชายไปขายบริการทางเพศ
แล้วก็ตัวเองก็จะหักค่าหัวคิวไว้ห้าสิบ
อ้างว่าจะเอาเงินทั้งหมดไปรักษาตัว

กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์

นายภาคภูมิก็ขอสงวนนามสกุล
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีรสนิยมรักร่วมเพศนะครับ
ในข้อหาค้ามนุษย์จับกลุ่มตัวที่ห้องพัก
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
พร้อมกับช่วยเหลือเด็กชายอายุสิบสี่ปี
จำนวนห้าคนออกจากการขายบริการทางเพศ
ให้กับลูกค้าชายที่มีรสนิยมทางเพศเดียวกันได้

นายภาคภูมิรับสาภาพบอกว่ากระทำการลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
โดยจะชักชวนเด็กชายในพื้นที่
ไปขายบริการทางเพศให้กับกลุ่มชายกลุ่มชายรักชายเนี่ยนะฮะ
ซึ่งนายภาคภูมิก็จะหักค่าตัวของเด็ก
คือถ้าไปขายแล้วเด็กได้ค่าตัว สองพัน
นายภาคภูมิก็หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหักพันหนึ่ง

และเอาไปซื้อบริการเด็กชายคนอื่นบ้างล่ะ

นายภาคภูมิยอมรับด้วยว่า

และขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่
และการที่เขาไปซื้อบริการเด็กชายคนอื่นมา

นั่นสิและการแพร่เชื้อเป็นอย่างไร
แล้วเขาก็อ้างตัวนะครับว่าเงินที่ได้จากการหักค่าตัวของเด็กเนี่ย
ก็จะเอามาใช้ในการรักษาตัวเอง
สำหรับเด็กชายทั้งห้าคนที่ช่วยเหลือมาได้นะ
ขณะนี้ผู้ปกครองของเด็กชายได้มาติดต่อขอรับตัวบุตรหลาน
กลับไปอยู่ในความดูแลทั้งหมดแล้ว

เรื่องของสุขภาพนะเรื่องของโรคต่างนะ
ว่าติด โรคทางเพศสัมพันธ์อะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ ค่ะ